มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยคือเบนท์เดมอน
นะฮะล่าสุดธนายความก็ไปยื่นความจำนงกับตำรวจว่าเบ้น
พร้อมจะเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อต่อสู้คดีในเรื่องนี้นะครับ
นายพิสิทธิชุติพรพงชัยนะครับเป็นทนายความของนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรหรือว่าเบนซ์เนี่ยแหละฮะ
ก็เดินทางมาพบตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เพื่อแจ้งความจำนงของเบนท์เดมอนในการเดินทางกลับประเทศ
เพื่อมอบตัวแล้วก็ต่อสู้คดีนะครับ
จากนี้ยังเข้ามาส่งมอบของกลางเป็นรถยนต์หรู
ที่ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามอายัดเพิ่มเติม
ทนายพิสิทธิ์ก็ยืนยันนะครับว่าเบนท์เดมอนเนี่ยจะเดินทางกลับไทย สิบหก กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งลูกความของตนยืนยันความบริสุทธิ์
ขอปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันชื่อดัง
แต่ยอมรับข่าวที่เสนอไปมันบิดเบือน
ก็เลยอยากชี้แจงแล้วก็ออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ทั้งหมดด้วยตัวเองด้วยนะครับ

นะฮะหากแต่ว่าในแชทเนี้ยสงสัยว่าเอ๊ะฝ่ายชายเขามีอาการไม่พอใจอย่างสุดขีดหรือเปล่าเพราะว่าใช้คำว่ากูในการพูดคุยแล้วก็มีการเรียกอีกฝ่ายว่ามึงตลอดการสนทนาด้วย

แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นใครเป็นคนพิมพ์นะ
อย่างมึงต้องเลี้ยงด้วยมือด้วยตีนทำดีด้วยแล้วอวดเก่งอะไรแบบนี้
แล้วประโยคสุดท้ายลงท้าทายประมาณว่ากูไม่ต้องกลัวใครไม่ต้องเกรงใจใครหรือไว้หน้าใครเพราะทำด้วยตัวเองและทำใหม่ได้อีกเสมอนะฮะแล้วเขาบอกว่าแล้วพรุ่งนี้รู้กันคนไหนกูทำไม่ได้จะยิงมันด้วยตัวกูเองอะไรแบบนี้ครับซึ่ง
เป็นแชทที่คุณดิวพยายามจะเจรจากับบุคคลที่มีการพิมพ์ตอบกลับมา
เรื่องของการเจรจาจะแยกทางกันใหม่หรืออะไรอย่างไร
ก็เดี๋ยวต้องพิสูจน์ให้ทราบว่าฝั่งนั้นเป็นใครที่พิมพ์คุยกับคุณดิวอริสลานะคุณผู้ชม
ส่วนการติดตามทรัพย์สินของเบ้นและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
วันนี้ปปงแล้วก็สอทหารือร่วมกันนานหนึ่งชั่วโมงกว่าครับ
เพื่อสรุปทิศทางในการดำเนินคดีกับเบนท์เดมอนแล้วก็เว็บพนันนี้
ปปงระบุนะครับว่าเมื่อตรวจสอบเว็บมาเก้าแปดแปดแปดไปพบความผิดชัดเจนอยู่แล้ว
หลังจากตรวจสอบไล่ครับตั้งแต่เส้นทางการเงินบัญชีแรกจนถึงบัญชีสุดท้าย
ซึ่งมีผู้ได้รับทรัพย์สินเหล่านี้เกี่ยวข้องความผิดฐานฟอกเงินทั้งหมดเลยนะครับ
สามารถตรวจสอบตรวจสอบบัญชีย้อนหลังได้ถึงตั้งแต่เขาเปิดบัญชีเลยหรือเปล่าครับ โดยหลักแล้วเนี่ยฮะก็ต้องดูว่าเขามีพฤติการตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับก็จะต้องตรวจก่อนหน้านั้น มีความเคลื่อนไหวทางการเงินแบบไหนพอ มีพฤติการการกระทำผิดการ เส้นทางการเงินเนี่ยมีความผิดปกติหรือว่า มีความเกี่ยวข้อง กับการกระทำความผิดยังไง
แน่นอนนะครับการติดตามตัวเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเบนท์เดมอนครับ
ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ท่านผบตรก็สั่งตรงไปยังผู้บัญชาการสอทแล้ว
ให้สอบสวนขยายผลในเรื่องของการให้การที่เป็นประโยชน์ทั้งหมด
โดยผู้ให้ปากคำในฐานะพยานรายแรกคือผู้กองไบรท์น้องชายของเบนซ์ซึ่งก็ให้การเป็นประโยชน์หลายด้านนะ
อีกลายหนึ่งก็อยู่ระหว่างการประสานให้ปากคำก็คือเดี๋ยวต้องพูดคุยกับดิวเพิ่มเติมอาจจะบินไปสอบสวนที่ต่างประเทศนะครับ